โต๊ดอัครรัตน์ครับ โอ๊ตภาสกรครับ

ขอพูดถึงส่วนของการที่ต้องฟื้นฟู

ใช่ ครับ แล้วก็หลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไปก็อยากให้มีหน่วยงานหรือว่า ครั้งเนาะยังไง ครับผม
รับการเยียวยาบ้างน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่พี่โอ๊ต
ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้กำลังใจนะครับ
อยากให้กำลังใจชาวอุบลชาววารินชำราบใช่ไหมครับ

แล้ว ช่วงนี้ก็ขอให้สู้ๆกันนะครับ ใช่
แล้วก็ใครที่เป็นจิตอาสาหรือว่าใครที่อยากจะไปช่วยเหลือนะครับ
ก็ช่วยเหลือตามกำลังที่มีนะครับผม
อย่าไปให้มันกินเนื้อตัวเองมากเกินไปนะครับ
แต่ก็น้ำใจไทยผมคิดว่าช่วยกันได้อยู่แล้วครับ
ก็อยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับผมก็
ถ้าผ่านวิกฤตนี้ไปได้ก็ขอให้เตรียมตัว
แล้วก็เตรียมใจกับสถานการณ์ที่เกิดในภายภาคหน้า
ก็เหมือนว่าให้เราวางแนวป้องกัน ใช่
เพื่อเกิดแบบวิกฤตการณ์ในในครั้งหน้า

ใช่ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับทุกคน